ที่จังหวัดแพร่เนี่ยผู้ชายคนหนึ่งโหดเหลือเกินนะฮะ
ซ้อมภรรยาจนเสียชีวิตคาบ้าน
นะแล้วก็มีลูกน้อยวัยสี่ขวบที่อยู่ที่บ้านด้วย
ก่อนที่ตัวเองเนี่ยจะหลบหนีไปนี่ยังหนีอยู่นะครับ
นี่ชาวบ้านแจ้งเหตุตำรวจก็มาตรวจสอบนะฮะ
ได้รับแจ้งเหตุว่าบ้านหลังนี้มีผู้ถูกทำร้ายเสียชีวิตอยู่นะครับ
อยู่ที่หมู่สามตำบลแม่ยางฮ้ออำเภอร้องกวางนะฮะ

แล้วเมื่อสักครู่นี้นะฮะนี่ฮะที่เห็นร่างอยู่ด้านในเนี่ย
นางอุศนากิติคู่อายุสี่สิบเอ็ดปีเสียชีวิตในห้องนอนนะครับ
คือลักษณะนอนห่มผ้าอยู่นะฮะแล้วลำตัวนี่มีรอยฟกช้ำทั้งตัวเลย
เฉพาะบริเวณหน้าอก คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า สิบสองถึงสิบห้า ชั่วโมง
ก่อนที่จะมีผู้มาพบศพลักษณะแบบนี้นะครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุคือนายพงศกรพรมใจอายุสามสิบเจ็ดปี
เป็นสามีของผู้ตายหลังก่อเหตุหนีไปนะครับ
นี่คือคนที่หลบหนีไปตอนนี้ยังตามตัวอยู่นะครับ
ทุกผู้ชมครับนายพงศกรพรมใจอายุสามสิบเจ็ดปี
คือตอนนี้ยัง ตามตัวอยู่นะฮะพ่อคือมีแม่ของนายพงศกร
บอกว่ายังติดต่อทางโทรศัพท์ได้อยู่เลยนะตอนช่วงก่อนเกิดเหตุ
แล้วก็หลังเกิดเหตุแล้วเนี่ยนะครับ แต่แม่บอกว่าไม่รู้เรื่องมาก่อนเหมือนกัน
ว่ามันเกิดอะไรขึ้น มารู้เรื่องเรื่องลูกสะพ้ายเสียชีวิตเนี่ยก็จากแม่ของลูกสะพ้าย
มาเรียกให้ไปดูที่บ้านพร้อมกัน เนื่องจากนายพงศกรสามีของผู้ตาย
เขาโทรหาแม่ยาย บอกว่าอุศนาเนี่ยตายแล้วนะ นายพงศกรเนี่ยเป็นคนทำร้ายร่างกายนะฮะ
จนเขาเสียชีวิตจากนั้นแม่ยายก็พาชาวบ้านมาดูทีแรกคิดว่าเอ๊ะเขาพูดจริงหรือเปล่า
มาถึงเอ้าตายจริงนะก็เลยไปตามทางฝั่งแม่ของนายพงศกรด้วยนะครับ
ส่วนตัวแม่ของนายพงศกรเนี่ยบอกว่าพอมาถึงบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
ตอนช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยลูกชายหรือว่านายพงศกรตะโกนออกมาจากห้องนอน
บอกว่าให้พาลูกสาวอายุสี่ขวบไปส่งโรงเรียนด้วยนะ ตอนนั้นแม่บอกแม่ก็พาหลานเนี่ยไปส่งโรงเรียน
ไม่ได้เห็นทั้งตัวลูกชายกับลูกสะพ้ายเลยเพราะว่าตอนที่มาถึงที่หน้าบ้านเนี่ย
แค่ตะโกนมาบอกบอกพาหลานไปส่งโรงเรียนหน่อยนะจากนั้นก็พาหลานกลับบ้าน
ตอนช่วงสักสิบโมงกว่าแล้วหลานเนี่ยบอกว่าย่าย่าเข้าไปดูในบ้านหน่อย
ไปดูว่าแม่ตื่นหรือยังนะก็บอกหลานว่าโอ้ยังงานยังไม่เสร็จเลยนะเดี๋ยวย่ายังเข้าไปดูไม่ได้หรอก
แต่ไม่ได้ถามรายละเอียดหลานสาว หลานก็ไปเล่นตามภาษาเด็กนะไปเล่นกับหมากับแมวแถวบ้าน
ตัวย่าเองก็ทำกับข้าวจนกระทั่งนี่แหละฮะทางฝั่งยายอะนะแม่ของผู้ตายเนี่ย
เขาก็มาแจ้งบอกว่า ลูกชายเนี่ยทำร้ายเมียจนตายแล้วอยู่ที่บ้าน
แฟนเขาเป็นคนโทรไปบอกเองเลยเหรอเจ้า เจ้า
แฟนคนที่ตีนั่นแหละคนนั่นแหละ นายพงศกรนั่นนะเจ้า เจ้า
เป็นคนโทรไปบอกว่าเป็นตีภรรยาจนเสียชีวิต
ก็เลยบอกบอกแม่เท่านั่นน่ะพอแม่เท่าก็เลยไปฟังมาดู เพราะแม่เท่าเขาอยู่บ้านแม่ยางโพนี่

นั่งเล่นก่อนก็ไม่รู้เจ้าอยากก็บอกก็ได้เหมือนกัน
เพราะมาหู้ใจเขาเนาะมีอย่างเขาจะใครมาอู้ยา
แล้วปกติเปิ้นทะเลาะอะไรอย่างกันเปิ้นเล่าให้ฟังก็จะ
เรื่องหึงหวงอย่างประมาณเนี้ยเนาะ

แค่นี้ก็ขางเงี้ยเงี้ยอย่างประมาณเนี้ย
แม่ก็ว่าโอ้ยย่าเนี่ยเพราะว่าถ้ามันอยู่บ่อยก็ไม่ต้องอยู่เลยน้อง
ก็ว่าไม่รู้ลูก
แล้วก็เนี่ยฮะที่ว่าเอาผ้าห่มผ้าห่มมาคลุมร่างเมียไว้อะ
ลูกสาวคนหนึ่งเห็นว่าทำไมแม่เขาไม่ตื่นสักที
ตอนที่ย่ามาแล้วนายพงศกรตะโกนบอกแม่พาลูกไปส่งพาหลานไปส่งโรงเรียนด้วย
หลานก็ถึงถามย่าบอกย่าเข้าไปดูในบ้านหน่อยนะว่าแม่ตื่นหรือยัง
จนแม่ยายเนี่ยเขาถึงรู้ข่าวเนี่ยเขาก็ถึงมาดูกันนะครับ
มีลูกพี่ลูกน้องของผู้ตายบอกว่าตัวนายพงศกรที่เป็นสามีผู้ตายเนี่ย
ว่าเขาฆ่าเมียตายแล้วนะครับพอมาดูกันเนี่ย
ที่บ้านไม่เจอใครแล้วบ้านเงียบ
ก็ไปเรียกทางฝั่งของญาติพี่น้องเขามาดูกันเพิ่ม

พบว่านางอุศนาเสียชีวิตจริงนะครับ
ตัวนายพงศกรเป็นคนโทรมาบอกเองนะครับ
มาตรวจสอบพบว่ามีรอยฟกช้ำเต็มตัวนะครับ
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว สิบสองถึงสิบห้า ชั่วโมงด้วย
แสดงว่าต้องตั้งแต่เมื่อคืนนี้ ค่ะ
ส่วนตอนนี้ผู้ต้องหากำลังติดตามตัวอยู่นะครับส่วนศพก็ส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลก่อนนะครับ จากนั้นถึงจะมอบให้กับญาติรับไปบำเพ็ญกุศลนะฮะ แต่ตัวคนก่อเหตุเนี่ยตอนนี้หลบหนีอยู่ครับ